เอาละครับคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศเทศกาลกินเจ
เพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ชุมพรกันบ้างนะครับ
ที่จังหวัดชุมพรเขาเปิดโรงทานสิบวัน
ทำอาหารเจให้ประชาชนได้รับประทานกันฟรีด้วยนะครับ
บรรยากาศถือศีลกินเจวันที่สองเป็นไปอย่างคึกคักด้วย
ติดตามบรรยากาศได้จากรายงานของคุณอรพันธ์ขันทองคำครับ
บรรยากาศเทศกาลถือศีลกินเจของชาวชุมพรวันนี้เป็นไปอย่างคึกคักนะคะ
หลังจากที่มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งวันนี้ค่ะทางมูลนิธิชุมพรการกุศลสงเคราะห์
ได้มีการเปิดโรงทานตั้งแต่หกโมงเช้า
เพื่อให้ประชาชนนั้นได้เดินทางมารับประทานอาหารเจค่ะ
ชาวชุมพรจำนวนมากค่ะทยอยเดินทางไปรับประทานอาหารเจ
ตัวเขตเทศบาลเมืองชุมพรกันอย่างคึกคักนะคะ
โดยส่วนใหญ่ฮิ้วปิ่นโตติดมือไปด้วย
ประเพณีคนไทยเชื้อสายจีน
เพื่อใส่อาหารเจกลับไปรับประทานที่บ้าน
บรรดาแม่ครัวนะคะได้มีการประกอบอาหารเจกันตั้งแต่เช้ามืดค่ะ
เตรียมหุงข้าวสารเกือบห้าสิบกิโลกรัม
เพื่อรองรับชาวชุมพรที่ถือศีลกินเจกว่าพันคนนะคะ
ส่วนเมนูอาหารก็มีหลายอย่างนะคะ
อย่างเช่นเช้าวันนี้มีเป็นแกงส้มเจผัดถั่วงอกเจต้มจับฉ่ายเจ
และจะเปิดโรงทานให้บริการประชาชนได้รับประทานฟรีทั้งสามมื้อ
ตลอดทุกวันช่วงเทศกาลถือศีลกินเจนี้ค่ะ
มันรู้สึกว่ามันอิ่มบุญแล้วมันสบายตัว
รู้สึกว่ามันมีความสุขกับการกินเจ

พอวันพระพี่ก็กินเจอยู่แล้วไง
พี่ก็กินมาตลอดเลยจนครบจนว่าจนเลยเจอะพี่ก็ยังกินอยู่
สำหรับเทศกาลถือศีลกินเจชุมพรปีนี้นะคะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดชุมพร

ได้ฟื้นฟูพิธีกรรมอันเข้มขลังของชาวแต้จิ๋วขึ้นมา

โดยมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้นะคะ
ซึ่งมีส่วนราชการและประชาชนในเขตเทศบาล
รวมถึงคณะเจอิ้วเข้าร่วมพิธีอันเชิญเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์
กิ้วอ๋องฮุกโจ้และตะเกียงเก้าดวงขึ้นสู่ยอดเสาเต็งกอ
เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเทศกาลถือศีลกินเจชุมพรได้เริ่มขึ้นแล้วค่ะ
และในตลอดช่วงเทศกาลถือศีลกินเจปีนี้นะคะ
ที่มูลนิธิชุมพรการกุศลสงเคราะห์ลิพกตัว

เพื่อให้ประชาชนนั้นได้เข้าร่วมตลอดช่วงเทศกาลกินเจปีนี้ด้วยค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดนะคะ
อรพันธ์ขันทองคำรายงานจากจังหวัดชุมพรค่ะ